สาวกรุงศรีวิลัยซิ่งรถตู้ชนสนั่น
เขาบอกชนไปแปดคันรวดคุณผู้ชมฮะ
แอลกมลวันข้างหลังผมนี้นะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดมีไหม
นะครับจะเห็นว่ารถโตโยต้าอัลพาร์ดนะครับ

ใช่นะครับไปชนรถอะไรบ้าง
จักรยานยนต์รถยนต์จอดอยู่หน้าร้านข้าวต้ม
โต้รุ่งถนนสายสามตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุง

เสียหายไปทั้งหมดแปดคันหมด
คนขับรถหรูคันนี้คือนางสาวกมลวันสุธินเผือก

หรือว่าแอลนะฮะแอลอายุสามสิบสี่ปี
เป็นลูกสาวของคุณกรุงศรีวิรัยสุธินเผือก

นะฮะโอ้โหที่น่าแปลกใจคือ
ไอ้ประตูสไลด์เอาผ่านเปิดได้สองข้างใช่ไหมดอม
ใช่ ประตูสไลด์ฝั่งขวานะฝั่งผู้โดยสารน่ะ
ถูกเปิดออกมาครึ่งหนึ่งครับแล้วรถก็พุ่งเข้าไปเลย
นะครับชนตับตับตับตับตับตับตับเที่ยงคืนครึ่งของวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ลูกค้านะก็เยอะรถเอาผ่านมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนเข้ามาหน้าร้านพังเสียหายหมด
ใจแรกแวบเลยเมาแน่คนขับเมาแน่ว่าอย่างนี้
อ้าวพอเป็นผู้หญิงลงมาจากรถดูแล้ว
มาถามเป็นห่วงก่อนเลยนะคุณแอลมาถามก่อนเลยว่า
มีใครเป็นอะไรไหมนะ
โอ้คนขายร้านข้าวต้มบอกเธอไม่ได้เมานะดูไม่ได้เมา

ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าคนขับเป็นดาราหรอกนะ
เรื่องของค่าเสียหายเดี๋ยวจะชดใช้ให้ทั้งหมด
ตกลงค่าเสียหายกับผู้เสียหายนะฮะ
เจ้าของรถยนต์เจ้าของรถจักรยานยนต์เจ้าของร้านข้าวต้มประเมินค่าเสียหายกันไว้ประมาณสักห้าแสนบาท ห้าแสนบาทประกันยินดีชดใช้แต่ถ้าเกินวงเงินคุณแอลบอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะชดใช้ที่เหลือให้ ขณะที่
ก็ต้องมาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของคุณแอลครับปรากฏว่าไม่พบครับ
ไม่พบเธอไม่ได้ดื่ม จึงแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายนะครับ
แล้วก็ยังไงก็ต้องดำเนินคดีกันไป
ส่วนนางพันวิพาสุธินเผือกอายุห้าสิบเก้าแม่ของคุณแอลน้องแอลนะครับ
นี่ฮะคุณแม่มาเลยเล่าบอกลูกสาวลูกชายเนี่ยไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนที่พัทยา
ลูกสาวไม่ดื่มนะดื่มไม่เป็น แต่ในงานมีเพื่อนเมาหนัก
ก็เลยแอลเนี่ยขับรถไปส่งเพื่อนที่บ้านพักในซอยบงกฎพัทยาใต้
แล้วก็จะขับกลับโรงแรมที่พักใช่ไหมแอลเห็นประตูฝั่งขวาเปิดเอง
ก็ร้องตะโกนด้วยความตกใจเป็นเหตุให้รถเสียหลักนะ
แล้วไปชนข้างทางดังกล่าวอะเมื่อกี้คุณแอลบอกวูบนะ
คุณแม่บอกตกใจประตูเปิดนะเดี๋ยวก็ว่ากัน
ทั้งนี้แอลกมลวันเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับ
คือเชื้อไม่ทิ้งแถวตามรอยคุณพ่อตามพ่อไปกองถ่ายตั้งแต่เด็กเล็กน่ะ
นะครับละครเรื่องแรกที่แสดงนะครับคือความรักสีดำตั้งแต่หกขวบ
แล้วก็มีผลงานการแสดงนะคือถ้าดูชื่อดูชื่อผลงานการแสดงแล้วนี่ลูกพ่อเลยนะ
ผ่าโลกบันเทิง ทองสิบมังกรเจ้าพระยาปล้นลอยฟ้าอ๋อ
บูบูเหรอ โอ้ ครับ บูแอคชั่นทั้งนั้นเลย นี่ครับแอลกมลวันฮะ